ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะคุณสุภาพคลี่ขจาย
ยังคงจะวิเคราะห์ประเด็นต่างๆนะคะโดยเฉพาะเรื่องของทัวร์จีน
หรือว่านักท่องเที่ยวชาวจีนที่ในแต่ละปีนะคะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก
รวมทั้งอีกหนึ่งประเด็นที่จะวิเคราะห์กันในวันนี้
ก็คือประเด็นคดีระหว่างบริษัทไร้ส้มและอสมทจำกัดมหาชน

ข่าวที่คุณกอล์ฟอ่านไปเมื่อสักครู่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ
ที่ทางสถานทูตจีนเขาเห็นด้วยที่เราควรจะจัดระเบียบอะไรสักอย่างหนึ่ง
เพราะว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่มีที่ไหนเขาปล่อยไว้อย่างนี้หรอกครับ
ไปดูเถอะครับพม่า กัมพูชาเพื่อนบ้านเรานี่แหละครับ
เขาเด็ดขาดมากเรื่องหนึ่งไกด์ต้องเป็นคนท้องถิ่น
สอง รถ ที่เป็นรถนักท่องเที่ยวต้องเป็นรถภายในประเทศเขา
ยุโรปนั้นเนี่ยเขาเปิดโอกาส ให้รถจากต่างชาติเข้าไป
มีนักท่องเที่ยวอย่างนี้ครับแต่เขาจัดระเบียบครับ
เขาเก็บภาษีที่เรียกกันว่าภาษี ภาษีถนน

เก็บเงินเป็นกรณีกรณีพิเศษ มีเก็บภาษีที่จอดรถด้วย
ก็แปลว่ารถบ้านเข้าไปเนี่ยได้ แต่ต้องปฏิบัติตามระเบียบเขา
คุณต้องทิ้งขยะยังไง คุณจะต้องปฏิบัติตัวยังไง
คุณต้องทำประกันอย่างที่ว่าเมื่อสักครู่เนี่ย

ฉะนั้นเราอย่าไปกลัวว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วนักท่องเที่ยวจะหนีครับ
เพราะที่ไหนเขาก็จัดระเบียบ ไม่ใช่ปล่อยให้รถนักท่องเที่ยว ใครก็เข้ามาได้
นี่ยังไม่พูดถึงที่เป็นข่าวไทยรัฐทีวีเมื่อวันก่อนไงฮะ
เรื่องมียาเสพติดเข้ามาของผิดกฎหมายเข้ามา
ตำรวจเขาต้องตรวจค้นกันอย่างเต็มที่
แล้วก็ไหนยังมีเรื่องไปเที่ยวจอดเกะกะจอดในที่ห้ามจอด
แล้วไหนยังมีเรื่องว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเอาขยะไปทิ้งไม่เป็นที่เป็นทาง

ฉะนั้นเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้ ต้องแก้ครับ
ต้องจัดระเบียบ เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ปัญหาเดิมๆที่เราพูดกันก็คือว่า
ประเทศไทยได้อะไร จากการมาของนักท่องเที่ยวบางส่วน ยืนยันนะฮะ
ว่าไม่ได้ทั้งหมดไม่ได้มีพฤติกรรมไม่ดีอย่างนี้หรอกครับ
แต่ว่าบางส่วนที่เข้ามาแล้วเนี่ยมีปัญหาจริงๆเรื่องของรายได้ประเทศ
เขาเข้ามาแล้วสายการบินที่เข้ามาเขาเช่ามานะครับ ของประเทศเขาครับ
มาถึงมาพักโรงแรมก็มาพักโรงแรมที่ มีของคนของเขามาเป็นหุ้นส่วนหรือเป็นเจ้าของ
แล้วให้คนไทยนี่แหละครับ เป็นนอมินีถือหุ้นแทน
ไปกินร้านอาหารเขาก็เลือกร้านอาหาร ที่มีคนจีนเป็นเจ้าของครับ
ไปใช้บริการการท่องเที่ยวไปดูแต่ฮะภูเก็ตเรือเช่า รถเช่า
เขาก็เจาะจงไปใช้ บริการที่ คนจีนเป็นเจ้าของสุดท้าย เขาก็หอบเงินกลับประเทศ
เราได้ไม่มากหรอกครับ ได้นั้นได้แต่ได้ไม่มากเหมือนที่เราประเมินกันว่า
ได้วันละห้าพันต่อวันต่อคน แล้วคำนวณออกมาเป็นตัวเลขนักท่องเที่ยว
ถ้าเราไปหลงกับตัวเลขแล้วไม่ดูข้อเท็จจริง เราจะไปเพลินอย่างนั้นไม่ได้ครับ
ฉะนั้นเรื่องของการจัดระเบียบนักท่องเที่ยว วันนี้ต้องตั้งคำถามแล้วว่าถ้าเราไม่ทำ
แหล่งท่องเที่ยวเราจะทรุดโทรม จะมีขยะ แล้วก็จะมีอะไรที่ไม่พึงประสงค์เยอะ
จริงอยู่ครับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวไม่ได้เป็นอย่างที่ อย่างที่ว่าทั้งหมดแต่ก็เกิดขึ้นเยอะ
ข่าวที่ รายการข่าวของไทยรัฐทีวีออกเมื่อเช้าท่านได้ดูหรือเปล่าล่ะครับ มีอยู่ประมาณสักประมาณยี่สิบคนมึงไปกินร้านอาหาร
เนี่ยภาพนี้ครับแล้วก็ไปทะเลาะกัน เขาบอกว่า สั่งมากินหมดแล้วแล้วบอกว่าเขาไม่ได้อะไรอะ ไม่ได้สั่งตามนั้นขอคืนได้ไหมก็กินเข้าไปแล้วแล้วก็ ก็
โต้เถียงกันนะครับสุดท้ายขึ้นมาเจ้าของร้านเขาบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเขาแจ้งตำรวจถึงยอมฮะ ที่จริงพฤติกรรมที่ว่านี้ไม่ใช่พฤติกรรมส่วนมากใช่ครับ แต่ว่ามีไม่น้อยนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ย ผมไปเชียงใหม่ก็มีคน ที่เป็นผู้จัดการร้านอาหารเป็นเจ้าของร้านอาหารมาเล่าให้ฟังทำนองนี้แล้วมีเรื่องกันบ่อย

เป็นอย่างนี้แต่ต้องยอมรับว่าไม่น้อย เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่า มันยังไม่ถึงจุดที่เราจะขีดเส้นใต้ว่า มันทนกันไม่ได้
แต่ต้องขออภัยหน่อยเมื่อวานนี้ที่เอารูปคลิปมาจากจากไลน์ แล้วก็บอกว่าสุภาพสตรีคนหนึ่ง ไปนั่งอยู่ที่วัดล่องขุน แล้วก็ไปถ่ายอุจจาระลงตรงที่นั่ง
ม้าหินอ่อนนั่นแหละครับ เมื่อวานนี้อาจารย์เฉลิมชัยก็ออกมาบอกว่า ไม่ใช่ ภาพนี้เป็นภาพเก่าแล้ว
เป็นภาพเก่ามาหลายปีแล้วถ่ายมาจากเมืองจีนอันนี้ก็เป็นข้อพึงระมัดระวังว่าในไลน์เชื่อถือไม่ได้แต่ว่า ไม่ได้แปลว่า
รายนี้ไม่ได้เกิดเหตุที่วัดร่องขุนแล้วพฤติกรรมอย่างนี้จะไม่มีในบ้านเรา เอาละนี่ก็เป็นเรื่องจุดเล็ก
ฉะนั้นวันนี้ดีใจครับที่ทางสถานทูตจีนเนี่ยเขาเห็นด้วยในการจัดระเบียบว่าต่อไปนี้ถ้ารถบัสรถทัวร์เข้ามาควรจะมีระเบียบวิธีปฏิบัติยังไง
ประเทศไทยควรจะออกกฎหมายยังไง เพื่อจะเก็บภาษีเพิ่มเติม ก็อย่างที่ยุโรปที่เขามีกัน
เรื่องไกด์เรื่องอะไรต่ออะไรต่างเนี่ย จะดีขึ้น ถ้าเราจัดระเบียบ
ฉะนั้นหวังว่ากระทรวงการท่องเที่ยวจะต้องร่วมมือกันนะฮะกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการท่องเที่ยว
องค์กรปกครองส่วนภูมิภาคที่ผู้ว่าดูอยู่ หรือนายกอบจอบต ที่ดูแลพื้นที่อยู่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้
ไม่ฉะนั้นแล้วถ้าแหล่งท่องเที่ยวเรายับเยินเสียหายครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เกริ่นไว้ มีคนถามผมว่า เรื่องของคุณสรยุทธ์
ควรจะเป็นยังไง ควรจะต้องนั่ง เป็นพิธีกรเล่าข่าวอยู่เหมือนเดิมไหมคนที่ถามผมเนี่ยเขาบอกว่าไปอ่านหนังสือที่คุณสรยุทธ์เขียนเขาเป็นแฟนคลับคุณสรยุทธ์นะฮะ
ไปอ่านหนังสือที่คุณสรยุทธ์เขียนเรื่องกรรมกรข่าว แล้วไปอ่านตอนที่คุณสรยุทธ์เขียนไว้ในหนังสือว่า คนที่จับเขาออกโทรทัศน์ครั้งแรกเนี่ยชื่อสุภาพคลี่ขจาย
ฉะนั้นในฐานะคนที่มีความผูกพันกันคุ้นเคยกัน อยากจะตอบว่าเรื่องนี้ต้องตอบในหลักการครับ ไม่ได้ตอบด้วยว่าชอบหรือไม่ชอบผูกพันหรือไม่ผูกพันแต่ตอบในหลักการ ในหลักการก็คือว่าท่านเคยได้ยินไหมล่ะครับ เวลาข้าราชการถูกปปชชี้มูล เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
หรือไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่ตอนปปชชี้มูลแต่เมื่ออัยการสั่งฟ้องเขาก็หยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่นี่ของคุณสรยุทธ์ก็เลยขั้นตอนมาที่ปปชชี้มูล เลยขั้นตอนที่คุณอัยการสูงสุดสั่งฟ้อง และมาถึงขั้นตอนที่ศาลชั้นต้นพิพากษาแล้ว
ฉะนั้นโดยหลักการเนี่ยไม่มีทางเป็นอย่างอื่นหรอกครับ ต้องหยุดทำหน้าที่เพราะในหน้าที่นั้นเนี่ย มันเป็นเหมือนหน้าที่ของคนสาธารณะด้วย ก็ตอบตามหลักการแค่นี้ว่า วันหนึ่ง ผมเข้าใจว่าคุณสรยุทธ์ต้องหยุดฮะ
เพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยองค์กรทั้งหลาย เครือข่ายของสื่อ องค์กรภาคเอกชน องค์กรที่เขาต่อต้านต่อสู้กับเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน เขาจะรุกเร้าเข้ามา และถึงจุดนั้น คุณสรยุทธ์ก็ทานไม่อยู่
ฉะนั้นกว่าจะถึงจุดนั้นเนี่ย หยุดปฏิบัติหน้าที่เสียก็จะสง่างามกว่าอันนี้เป็นการออกความเห็นอย่าง อย่างหลักการและตรงไปตรงมาในฐานะที่ขออภัยนะผมก็เป็นนายกสมาคม โทรทัศน์ดิจิตอลอยู่ด้วย
ฉะนั้นก็ออกความเห็นตอบคำถามได้ว่า